เอาละครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในวันนี้
ด้วยความคืบหน้าเรื่องของ
นายแบบหนุ่มวัยยี่สิบหกปีนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีกล้องจากภาพวงจรปิด
ที่สามารถจับภาพที่เขากระโดดลงสะพานพระรามแปดไปได้
จนถึงณขณะนี้ยังหาไม่เจอ
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นที่ตกปลาอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาบอกว่าเห็นเลยว่าผู้ชายคนหนึ่งกระโดดลงไป
คือตอนแรกนึกว่าของหล่นแล้วก็เห็นว่าเขาว่ายน้ำได้นะคะ
อีกห้าสิบเมตรจะถึงฝั่งอยู่แล้วอะค่ะสุดท้ายก็จมลงไป
ตอนที่ลงไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเจ้าตัวพยายามจะไหว้กลับเข้ามาที่ฝั่ง
ใช่ค่ะจะถึงแล้วอะค่ะห้าสิบเมตรเอง
แต่มันไม่ถึงและก็ยังหาไม่เจอนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฏิบัติการค้นหา
ครั้งแรกเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหานะครับ
สำหรับชายที่กระโดดลงจากสะพานพระรามแปด
ฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้

แต่ดูน้ำสิ คือไหลแรงอะนะแล้วก็เป็นจุดที่แบบ นะครับลึกด้วย
ไม่เจอนะครับหกชั่วโมงเมื่อวานก็ค่ำมืดซะก่อน
เพราะว่าเขาลงไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับที่กระโดดลงไปก็ยุติการค้นหา
จากการตรวจสอบทำให้ทราบว่าชายที่กระโดดลงสะพานพระรามแปดไป
ชื่อว่านายธรรมสรชาพักดีชื่อเล่นชื่ออันนะครับ
คนนี้ฮะอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นนายแบบ ถ่ายแบบพวกแฟชั่นอะไรพวกนี้นะครับหน้าตาดีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุมีผู้บันทึกภาพไว้ด้วยนะครับ
เป็นภาพของนายธรรมสรตอนที่กำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่สะพานแล้วหันหน้าออกไปทางแม่น้ำ
นี่ฮะนั่งอยู่สักประมาณสิบนาที นั่งแบบนี้ แล้วก็กระโดดลงไป
คนที่เห็นก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจนะครับ พื้นที่เกิดเหตุก็คือสอนอบวรมงคลนะครับ
สนบวรมงคลก็แจ้งทางแพทย์แล้วก็ทีมกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อจะค้นหาทันทีเลยนะครับ
จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่ด้านบนสะพานตรงช่องทางเดินเท้าช่วงก่อนถึงกลางสะพาน
ทิศทางจากฝั่งพระนครมุ่งหน้าฝั่งธนบุรีมีทรัพย์สินของผู้ที่กระโดดลงไปตกอยู่นะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ ส่วนความคืบหน้าของวันนี้เมื่อวานนี้หาไม่เจอ
วันนี้ก็หากันอยู่ทั้งวัน แล้วก็มีนายอนุชาธารักษ์กับนายมานพธารักษ์เป็นพี่ชายต่างมารดาของนายธรรมสร
เดินทางมาตามความคืบหน้าของการค้นหานะครับก็หากันอยู่ที่ใต้สะพานพระรามแปดนั่นแหละ
ตรงจุดที่เขากระโดดลงไปเอาเอกสารส่วนตัวต่างมามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
นายมานพบอกว่าน้องชายปกติเป็นคนน่ารักนิสัยดีมีเพื่อนเยอะ
เป็นนายแบบถ่ายแบบแฟชั่นเสื้อผ้าลงหนังสือเป็นพวกนิตยสารต่างประเทศนะครับ
แต่ว่าลึกแล้วเนี่ยเป็นคนเงียบคุณเขียนมาสอน
ชอบเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวมีโรคส่วนตัวสูง
ที่บ้านมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดหกคน พ่อกับแม่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
พี่น้องทุกคนหกคนเนี่ยรักใคร่กันดีไม่มีปัญหาอะไรเลย
ก่อนเกิดเหตุก็ยังนัดเจอกันพูดคุยกันตามปกตินะ
น้องชายก็ยังเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว
กำลังจะลงทุนกับเพื่อนตามรายงานข่าวบอกว่าจะเปิดสปา
ก็ไม่คิดว่าจะตัดสินใจกระโดดสะพานลงไปแบบนี้
ถามว่าถ้าจะคาดว่ามาจากอะไรเนี่ย ก็อาจจะเป็นปัญหาการเงิน
ส่วนเรื่องอาการป่วยก่อนหน้านี้น้องชายเคยบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีแต่ก็ไม่ได้แสดงความกังวลใจอะไรออกมา
แล้วก็เห็นว่าอาการของน้องก็เหมือนกับคนปกติทั่วไป
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องความรักน้องชายก็ไม่เคยมีปัญหา
ก็เลยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าที่น้องตัดสินใจกระโดดสะพานลงไปเนี่ย
ตกลงมันเพราะอะไรกันแน่แต่ณขณะนี้ครอบครัวทั้งตกใจ

นิสัยนิสัยดีคือปกติปกติเหมือนคนทั่วไปแหละครับ
แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดเยอะ
เขาเป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดเยอะ
แต่ส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะผมก็คุยกันปกติ
ตอนนี้เขาจะเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาดูที่ดูทางไว้อะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ไม่มีไม่มีว่าจะมาทำอะไรแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจผมผมไม่เข้าใจเลยตอนนี้
ผมคิดหวังไว้นะว่ามันคงไม่มีอะไรเร็วไปกว่านี้
เลวร้ายแน่นอน อาจจะ ได้น้องกลับมามัน มันไม่มีเหตุผลที่มันต้องทำแบบนี้

ส่วนพี่ชายคนละแม่อีกคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่านายอนุชา
เนี่ยค่ะคนนี้ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยอะค่ะ
อยากจะให้หาร่างของน้องชายให้เจอให้เร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้ไม่มีใครสบายใจเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครอบครัวก็มีกันอยู่แค่นี้ค่ะแล้วก็น้องชายก็เป็นคนดีมาก
ไม่คิดว่าจะมาเลือกจบชีวิตแบบนี้นะคะ
ที่สะพานพระรามแปดนะคะคุณผู้ชมจังหวะที่กระโดดลงน้ำพอดี
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยนะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขา
นั่งตกปลาอยู่ใต้สะพาน เขาเห็นเหตุการณ์พอดีเลยอะค่ะ ครับ
นายวิรัตสิงหานนะคะเขาบอกเขานั่งตกปลาอยู่ใต้สะพานพระรามแปด
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยิน ได้ยินเหมือนมีอะไรตกลงไปในน้ำ อืม
ตอนแรกเขานึกว่าของหล่นไม่คิดว่าเป็นคนนะคะ
พอมองไปเนี่ยอ้าวเห็นเป็นผู้ชายคนนึง
กำลังพยายามเหมือนกับว่ายน้ำหาฝั่งอะค่ะ
แล้วก็ใกล้จะถึงฝั่งอยู่แล้วอะค่ะอีกแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้น
แล้วก็เหมือนว่าผู้ชายคนนี้ที่กระโดดลงไปในน้ำเนี่ย
หมดแรงแล้วก็จมน้ำหายไปแบบต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะคะ
นายวิรัติเขาบอกว่าก่อนที่จะเห็นคนกระโดดน้ำเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนกับมีพลเมืองดีอะค่ะ

ยืนอยู่ที่รั้วทางเดินยืนอยู่ประมาณสักสิบสิบห้านาทีเนี่ย
แล้วก็กระโดดลงไปในน้ำนะคะ

กำลังตกปลาก็ได้ยินเสียงดังเพละเลยเห็นคนนึกว่าเขาทิ้งอะไรลงมา
ผมก็มองไปสักพักหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา โผล่ตัวขึ้นมา
แล้วก็เขาทำท่าไหว้นะไหว้ตัวว่าเหมือนคนว่ายน้ำแข็งแรงนั่นแหละ
ไหว้ไปสักพักนึงเขาก็ไหว้ไงปากไหว้ที่จะตายนะ
สงสัยเหนื่อยหรือเปล่าเขาก็เลยไหว้กันเชียงไงหลัง
พอไห้กันเชียงประมาณสักสี่ห้าเที่ยวก็จมดิ่งลงไปเลย
คนเขาก็ยืนมองกันอยู่ตรงนี้ก็มีรอปภสี่ห้าคน
ก็มีคนตกปลาอยู่ฝั่งนู้นด้วยเขาก็ตะโกนช่วยกัน
แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเขาก็ดิ่งลงไปเลยครับ
ว่ายอยู่ประมาณสักห้านาทีนะครับเขาก็จมดิ่งลงไปเลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคิดสั้นหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ

เพราะถ้าตั้งใจจะกระโดดลงไปเพื่อฆ่าตัวตาย
แต่คนก็เห็นว่าพยายามไหว้กลับเข้ามาที่ฝั่ง

แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดลงไป

อืม เนี่ยค่ะ

บางทีเราเห็นน้ำนิ่งเห็นดูไม่มีอะไร

ตำรวจสนบวรมงคล
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ล่องเรือไปตามลำน้ำ

ก็มีผู้มายืนยันว่าเป็น
ญาติของชายที่กระโดดสะพานพระราม๘

ญาติก็เอาหลักถงหลักฐานต่าง

ตำรวจสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว

ยังไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น

รอหาจนแบบสุดจริงก่อน

น้องชายของพี่ชายทั้งสองคน

ก็อยากจะหาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะทางพี่ชายต่างแม่ก็บอกแบบนี้นะคะ